ไปเกี่ยวข้องกับอาหารการกิน

ไปทานให้มันแบบจ๊าบหน่อย

กินสเต็กร้านนี้ กินเต็กกัน อืมนี่ชื่อเขา วัย รุ่นปะล่ะกินเต็กกัน ก็คือไป กินสเต็กกันนี่แหละ ค่ะ ได้ เต็ก กันอืมจ๊า บมาก ค่ะ
ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
เป็นร้านสเต็กที่เจ้าของร้านเขาบอกว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
วัยรุ่นสร้างตัวนี่เด็กสร้างบ้านประมาณนั้นไปดูกันเลยครับ
ถึงแม้ว่าฝีมือจะขออภัยอายุจะดูเด็ก
ฝีมือไม่เด็กนะครับจะบอกให้ร้านนี้เพราะว่าเขาถูกอกถูกใจคนพยาว
ลูกค้าเข้าไปทานไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว
สร้างรายได้เขาบอกว่ามาเป็นหมื่นเลยนะต่อวันเนี่ย
น่าเชื่อรายได้ดีจริงนะครับทานด้วยอะคุณ
นี่ที่วางเห็นอยู่ก็มีมากมายหลายเมนูนะทั้งหมูไก่ปลาแซลมอน
เนื้อก็มีสเต็กนี่ขาดเนื้อไม่ได้ต้องมีอยู่แล้วนะครับ
จัดเต็มเลยทีเดียวราคาก็มิตรภาพเพื่อนฝูงเพื่อนฝูง
เริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาท แล้วถ้ารวมสเต็ก สอง ชิ้น หนึ่ง จานลดให้อีก เก้า บาท
เป็นยังไงจัดเต็มให้กับลูกค้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อาหารทานเล่นก็มี
บริการน้ำสลัดหลายรูปแบบให้ได้เลือกกันด้วยไม่ได้มีมาเป็นแค่มายองเนสอย่างเดียว
อย่างอื่นก็มีน้ำสลัดที่ดีต่อสุขภาพก็ได้ด้วยนะครับลูกค้าก็เลือกเองตามใจชอบเลย
ก็ไปถามคนนี้นางสาวทิติรัฐทิติจิระสกุลเจ้าของร้านก็บอกว่า
เปิดร้านนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้คนพยาวได้มีโอกาสได้กินสเต็กที่ราคาไม่แพง
แต่ว่าเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพสดอร่อยหลากหลายเมนูตอนนี้ทางร้านเปิดขึ้นมาเนี่ย
ก็ให้คุณผู้ชมแล้วก็เหล่าบรรดาสายกินเนื้อ ไปทานกันนะครับอ้าวเรา ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยครับ ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าก็มีทุกระดับเลยค่ะ ตั้งแต่ครอบครัววัยรุ่น คนทำงานก็คือทั้งหมดเลยค่ะ โดยรวมๆมากกว่าค่ะ วันหนึ่งขายนี่

เออเป็นไงฟังแล้วน่าชื่นใจนะ ใช่ยังเด็กอยู่เลยอะขยันทำมาหากินเนาะ
สุดยอดเลยครับนี่บอกแล้ววัยรุ่นสร้างตัวเด็กสร้างบ้าน
ลิ้มลองความอร่อยกันได้นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิด
ร้านกินเต๊กกัน ไปกินกันเลย
อยู่บริเวณถนนพะหนโยธินสายเก่าตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มไปป่ะ
เออนี่ร้านนี้ เออกินเต็กกันวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย กินเต็กกัน
นี่แหละครับผมบอกเลยนะใครที่ยังโสดอยู่ไปทานบอกเลย
เนื้อคู่เนี่ยนะหรือว่าจะมาสู้เนื้อย่าง